ได้

ร้องถูกต้องนะครับ

ร้องได้ให้ล้าน

แหม

จะ จะได้จะได้หรือไม่ได้ แล้วหน้าเขาเป็นไงหน้าเขา
เป็นไง เออเห็นไหมคุณป่านี่คือแบบ

ตเขาแล้วรายการของเราเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ไม่น่าเชื่อสาว

เรียบร้อยแล้วยอดเงินก็จะมากขึ้น

แน่นะฮะในเพลงที่สาม สองหมื่นบาท
มาถึงเพลงที่สี่เป็น

นี่ พร้อม อินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ

นี่พร้อมอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ

กรองมีทั้งแตร

คุณวัสสุ คิดว่าน้องวาวน่า
น่าจะเล่นครับ น่าจะเล่น น่าจะเล่น

น่าสนใจครับ น้องวาวน่าจะทำได้ครับ เพราะว่า
เป็นเพลงที่น่าจะชินหู เนสล่ะ
คิดว่าน้องวาวน่าจะเล่นค่ะ
เพราะว่าเพลงนี้ไม่ต้องนักร้อง

มาถึงเจ้าตัวนะครับตอนนี้
โอ้โหไปทบทวนเนื้อได้โอกาสทองเลยนานทีเดียวเป็นไงครับวาว
เป็นเพลงของแม่พึ่งค่ะ ครับ
ค่ะ เป็นศิลปินที่ชอบ

เพลงนี้เรายังไงครับเคยร้องบ้างไหมครับ
ร้องค่ะ เคยร้องอะมาดูกันสำหรับ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับวาวครับ
ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

นะครับ

ทางเธอได้แล้วถ้าเธอเคยร้องเธอจะเล่นทันที
ใครคิดว่าน้องวาวจะต้องใช้ตัวช่วยมีไหมครับ
ไม่มีเลยนะคะความคิดเห็นเป็นเอกฉันนะคะว่าไม่ต้องใช้แน่นอน
ไม่ต้องใช้คุณพ่อคุณแม่นะครับจะต้องใช้ตัวช่วยไหมครับคุณแม่
อันนี้ให้น้องตัดสินใจเองค่ะ
ช่วยให้กำลังใจเต็มร้อย
คุณพ่อบอกคุณพ่อกับคุณแม่เป็นตัวช่วยอยู่แล้วช่วยให้กำลังใจเต็มร้อย

วาวครับตกลงว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตอนนี้สถานการณ์นะครับสะสมอยู่ในเพลงที่สามนะครับ
หมื่นบาทถ้าร้องผิดเหลือหนึ่งหมื่นบาท

นะครับวาวนะครับมีสติมีสมาธิกับเพลงดีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเพลงที่สี่นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ ขอให้มีสมาธินะคะ
เสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้า
งนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่ง
แต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา
ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย
ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง
ไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงไหม
ห่าง ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้
อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา
จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา
จะอยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่
นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่และแฟ

คุณวานี่สื่อสารออกมาได้แบบ

มันกระเสาก็เหมือนอ้อนวอนเหมือนแบบเจ็บมาระบายให้ฟัง
เพลิดเพลินเหลือเกิน เพลิดเพลินเลย
เป็นไงครับคำร้องถูกต้องหมดไหมครับ

เพราะมันเป็นการเล่าเรื่องเนี่ยมันไม่น่าจะมีอะไรผิดง่ายนะ

ด้านล่างเป็นไงครับสุดยอดไหมฮะ

มาดูซิว่าวาวจะผ่านเพลงที่สี่รับสี่หมื่นบาทนี้ไปได้หรือไม่นะครับ
สำหรับเพลงที่สี่นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
วาวร้องได้หรือร้องผิดครับ

เพลงที่สี่นะครับ

ร้อง ร้อง ร้องได้